มาต่อที่เรื่องนี้กันบ้างนะคะ
หลังออกมาประกาศว่าแยกวงกันแล้วนะคะ
เกิดกระแสขึ้นมากมายคุณผู้ชม
หลายคนก็ว่ากันไปถึงเรื่องเงินเงินทองหรือเปล่า

ซึ่งก็ไม่น่าจะผิดนะคะ
เพราะว่าหนึ่งในสมาชิกไทเทเนียมอย่างขันเงิน
ออกมาโพสต์ยอมรับผิดที่เป็นสาเหตุให้วงแตกค่ะ
ซึ่งการเปิดใจของพี่เวย์เมื่อวานนี้นะ
ทำเอาเจ้าตัวต้องกลั้นน้ำตาลูกผู้ชายอยู่หลายครั้งเลย
เนื่องจากเป็นการตัดสินใจที่ไม่ง่ายเลยค่ะ
ส่วนปัญหาเรื่องเงินเจ้าตัวขอไม่ชี้แจงนะคะ
ขอเก็บเอาไว้เป็นเรื่องของคนในครอบครัวค่ะ
ในหลายเดือนที่ผ่านมาแบบ ก็เครียดเพราะว่า รักแฟนเพลงรัก
รักเพื่อน มันเป็นเรื่องในครอบครัวคือ ถ้าถ้าจะให้ผมออกมาพูด I'm not.
Say that. ถ้าพูดว่าเคลียร์กันได้ไหมคือเราก็ได้มีการพูดคุยกัน ขอโทษกันแล้วอะไรอย่างเงี้ย เกี่ยวกับเรื่องของเงินข่าวลือที่ออกมา เอาเป็นว่าผมไม่
ก็อย่างที่บอกนะครับเป็นเรื่องในครอบครัว

แล้วก็ผมก็เชื่อว่าขันก็ไม่ได้อยากให้มันเป็นแบบนั้น มีโอกาสที่จะกลับมาไหมพี่ ถ้าพูดถึงวันนี้นะครับ I I don't know. อืมนะคะนักข่าวก็ถามว่ายังเอ่อได้ร่วมงานกันอีกไหม ถ้าพูดถึงตอนนี้ก็ I don't know นะคะก็ยังไม่รู้นั่นเองนะจ๊ะ ก็ สิบเก้า ปีแห่งไทเท ใน อนาคตอืม
เนียมก็จบลงแล้วนะคะ แต่ว่าทุกคนเนี่ยก็ขอโทษขอโพยกันแล้วนะ แล้วก็คิดกันมาหลายเดือนไม่ได้อยู่ในอารมณ์โกรธนะจ๊ะ แล้วก็ออกใช่
เขาบอกว่าขอเป็นเรื่องในครอบครัวแล้วกัน
คือเขารักกันมากอยู่กันแบบครอบครัวนะคะคุณผู้ชม
สักวันหนึ่งเวลาจะช่วยเยียวยาสิ่งต่างเหล่านี้
กลับมาเป็นครอบครัวที่รักกันแน่นแฟนกันเหมือนเดิมอีกครั้งนะคะ
เราก็เป็นกำลังใจให้เอาใจช่วยกันต่อไป